คุณผู้ชมเขาบอกว่าเรื่องความรักมันควรจะมีแค่คนสองคน
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นสามเนี่ย

ฝ่ายชายจับได้ว่าเมียนอกใจไปคุยกับผู้ชายอีกคนนึง
เคยเตือนแล้วบอกเลิกนะต้องเลิกยุ่งนะ

เท่านั้นแหละเมียหนีไปอยู่กับชายที่ว่าเป็นคนที่สามอะ

ผู้ชายอีกคนนึงรับแล้วเปิดวีดีโอคอลให้ดู
การแสดงความรักระหว่างเขากับเมียบนเตียงเขาบอกเขาทนไม่ไหว
บุกรัวยิงไปเนี่ยห้านัดเต็มเต็มเมียเข้ามาห้ามก็โดนลูกหลงไปด้วย
ชายคนนั้นตายเมียสาหัสนะคะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพตอนที่ในไผ่วัยยี่สิบแปดปีอะค่ะควงปืนไปรัวยิงในโอ๊ตนะคะ
ห้านัดกระสุนเข้าปากเข้าแก้มซ้ายทะลุท้ายทอยเข้าหน้าท้องเข้าต้นขาเข้าหลัง
เสียชีวิตอยู่ริมฟุตปาดริมกำแพงนะคะตรงข้ามร้านเหล้าในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี
ส่วนปุ๊กปุ๊กเป็นเมียของไผ่เข้ามาห้ามก็โดนยิงเข้าชายโครงขวาอาการสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ก่อเหตุเสร็จไผ่เนี่ยก็หลบหนีไป
แต่สุดท้ายถูกตำรวจจับตัวเอาไว้ได้พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวไผ่ไปสอบปากคำที่สพเมืองลบบุรี
ไผ่บอกว่า ผมอะ อยู่กินกับปุ๊กมาหกปีแล้วแต่จับได้ว่าปุ๊กนอกใจไปคุยกับโอ๊ต
ที่ผ่านมาผมเคยเตือนแล้วบอกต้องเลิกนะยังไงก็ขอให้เลิก แต่เขาก็ไม่ยอมเลิก
ล่าสุดปุ๊กแอบไปหาโอ๊ตอีกผมก็เลยโมโหตบตีปุ๊กไปหลายครั้ง
คราวนี้ปุ๊กเลยหนีออกจากบ้านไปอยู่กับโอ๊ตแบบเปิดเผยเลย
ผมก็พยายามตามง้อขอคืนดีแต่กลายเป็นว่า โอ๊ตอะโพสต์โซเชียลเยาะเย้ยผมหลายครั้ง
ผมก็แค้นใจแล้วนะนี่ก่อนเกิดเหตุผมโทรไปจะไปง้อปุ๊ก
ปรากฏคนรับเป็นโอ๊ตแล้วโอ๊ตดันเปิดวีดีโอคอร์
ให้เห็นภาพทั้งโอ๊ตกับปุ๊กกำลังแสดงความรักกันอยู่บนเตียง
มันบาดตาบาดใจผมมาก ผมได้แต่เก็บความแค้นนี้ไว้ ครับ

ผมเลยขี่รถไปหาจะไปหาปุ๊ก

ผมยอมรับว่าผมชักปืนที่พกมาด้วย

รู้มาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเพราะผมไม่ เรื่อง

แล้วก็เคยคุยเคยเคลียร์กันแล้ว

ก็คือจบคือแบบเลิกยุ่งกับแฟน
ผมครับ แต่ผม

คือมีให้ใจ
เขาว่าอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่นี่แล้วคือพอมารู้อีกทีว่าเขาไปจบให้ก็คือเขายังไม่เลิกไม่เลิกยุ่ง
ทีมข่าวได้ตรวจสอบเฟซบุ๊คของโอ๊ตคนตายนะคะ
ก็มีการอัปเดตสถานะด้วยบอกว่า
นี่เห็นไหมแต่งงานแล้วกับปุ๊ก
ตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมขึ้นแบบนี้เลยค่ะ
แล้วพอย้อนกลับไปดูเมื่อสองวันก่อน
เขามีการโพสต์ข้อความสุดท้าย
เป็นภาพโอ๊ตนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค
ในรูปนี้ปุ๊กมาโพสต์คอมเมนต์ด้วยนะคะ
เขียนบอกว่าน่ารัก
ก็เลยตอบกลับว่าแล้วรักไหม
นี่ไงปุ๊กก็ตอบว่ารักมาก

มีนาคมโอ๊ตโพสต์ข้อความสั้นบอกว่า

แล้วโอ๊ตก็มาตอบข้อความบอกหยอก

ก็โพสต์คลิปวิดีโอที่ถ่ายคู่กับโอ๊ต
แล้วก็ใช้เพลงกลิ่นดอกไม้

พอไปดูรูปที่ปุ๊กเคยโพสต์ย้อนหลังย้อนกลับไปนะคะ

ปุ๊กถ่ายรูปคู่แล้วก็โพสต์กับไผ่หลายรูปเหมือนกัน
ไผ่ก็คือแฟนที่เขาว่าอยู่กินกันมาหกปีอะเนาะ
ก่อนที่เขาจะไปคุยกับโอ๊ตนะคะ
ส่วนเฟซบุ๊คของไผ่ค่ะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปีที่ปี หกสอง
ไผ่อัปเดตสถานะในเฟซบุ๊คว่าแต่งงานกับปุ๊ก
นี่เห็นไหม อัปเดตว่าแต่งงานกับปุ๊ก
หกพฤษภาคมปีที่แล้วโพสต์รูปปืน
แล้วก็เขียนบอกว่าถึงกับหมดลูก

วันนี้เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
รอยกระสุนปืนเอ่ยคราบเลือดเอยยังอยู่ที่เดิมทุกอย่าง
ครอบครัวของโอ๊ตวันนี้นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วย
พี่ชายเป็นคนจุดทูปแล้วก็บอกกล่าวให้ดวงวิญญาณกลับบ้านนะคะ
ศพของนายโอ๊ตเนี่ยญาติเอาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าหวายทุ่ง

จังหวะที่ร่างในโอ๊ตมาถึงวัดนะคะ
พี่ชายเนี่ยคือเดินไปยืนมองหน้าน้องชายนิ่ง

แล้วก็เอื้อมมือไปจับมือน้องชายไว้
มืออีกข้างเนี่ยลูบไปที่ศีรษะน้อง
เหมือนเป็นการร่ำลาครั้งสุดท้ายอะค่ะ
ส่วนนางสาวปุ้มเพื่อนของคนตายและเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะ
เขาก็เล่าบอกว่า เมื่อวานเนี่ย เขาไปที่ร้านอาหารตอนห้าทุ่ม
นั่งกินอยู่พักนึงโอ๊ตก็ออกจากร้านไปส่งเพื่อน
ระหว่างนั้นปุ๊กก็มาบอกว่าพี่ปุ้มไผ่มา
เธอก็เลยเดินออกไปหน้าร้านก็เจอกับไผ่ก็ถามไผ่บอกไผ่มาทำไม
ถ้ายังนับถือพี่กับแฟนพี่อยู่กลับบ้านไปซะ
ไผ่ก็ตอบบอกว่าโอ๊ตมันเย้ยผมอะพี่
เธอบอกเธอพยายามบอกให้ไผ่กลับบ้านแล้วอาสาว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปส่งเองนะไผ่
แต่ภัยบอกว่าไม่ต้องไปส่งเดี๋ยวผมให้เพื่อนมารับเอง
แล้วระหว่างนั้นโอ๊ตก็เดินมาพอดีเหตุการณ์ก็เลยเกิดขึ้น
ได้คุยกับอีกคนนึงนะคะคืออู๋ อู๋เป็นน้องสาวของโอ๊ตค่ะ
บอกว่าปกติแล้วพี่ชายไม่ค่อยดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ด้วยซ้ำ
ขณะมีความสัมพันธ์แสดงความรักกับสาวคนสนิทให้ดู
และส่งคลิปไปเยอะเย้ยเนี่ยเธอบอกเลยว่าไม่จริง

เพราะพี่ชายเธอไม่เคยมีพฤติกรรมอะไรแบบนั้น
และระหว่างที่ทั้งสองคนคบหากันก็จะเจอกันทุกวันพุธ
คือจะเจอกันเฉพาะวันที่โอ๊ตได้หยุดงาน
ก็จะเจอประมาณสัปดาห์ละครั้ง

กลายเป็นว่าทางครอบครัวของโอ๊ตก็บอกว่าได้รับผลกระทบ
ในฐานะน้องสาวก็เลยอยากจะขอออกมาชี้แจง

ที่ตอนนี้ไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้ว

แต่พี่ก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวพี่อย่างนี้

แต่ขอความยุติธรรมด้วยให้พี่

แต่ถ้าโพสต์อย่างนั้นมันไม่ใช่ที่มีคลิปต่าง
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย
มันไม่มีเลยนิสัยพี่ชายไม่เคย
ไม่เคยเป็นเด็กก้าวร้าวอย่างนั้น
เธอเล่านะคะว่าพี่ชายเนี่ยคบหากับปุ๊กได้สองเดือน
แล้วเธอเนี่ยได้เจอกับพี่ชายครั้งสุดท้ายก็คือสองทุ่ม
ตอนนั้นพี่ชายบอกว่าช่วยถักเปียให้ปุ๊กหน่อยสิ

เปรี้ยวเปรี้ยวเป็นน้องสาวของปุ๊กนะคะ
ปุ๊กก็คือเมียของไผ่ที่มาคบกับโอ๊ตเนอะ
เปรี้ยวบอกว่าเธอเป็นตัวแทนครอบครัวมารดน้ำศพ
เพราะตอนนี้พี่ปุ๊กเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่ปุ๊กเองก็เสียหาย
แล้วครอบครัวของโอ๊ตก็เสียหายเหมือนกัน
เธอบอกว่าเธอขอชี้แจงแทนพี่เหมือนกันนะ
ปุ๊กเนี่ยเลิกกับพี่ไผ่แล้ว
และที่สำคัญพี่ไผ่ทำร้ายร่างกายพี่ปุ๊กด้วย
ทำร้ายร่างกายในที่ทำงานจนได้รับบาดเจ็บ

พอเลิกกันเสร็จพี่ปุ๊กก็เลยเปิดใจมาคบในโอ๊ต
แต่ระหว่างนั้นน่ะพี่ไผ่ก็พยายามโพสต์ข้อความก่อกวนคุกคามมาตลอดเลย
ยืนยันเลยไอ้เรื่องที่ ไผ่ไปอ้างกับตำรวจ
เรื่องที่ว่าพี่โอ๊ตวีดีโอคอลไปเยาะเย้ย
ว่ากำลังแสดงความรักกันอยู่บนเตียงอะไรนั่นน่ะไม่จริง ทางฝั่งของนายไข่เรื่อง ราวที่น่าจะอ่านข่าวแล้วแหละพี่เชื่อไหมว่าคำให้การของเขาคือเป็นความจริง ค่ะ ปลอม หนูพูดเลยนะว่าปลอมเพราะว่าไหนละหลักฐานที่คุณมาพูดว่า คลิปวิดีโออะมีจริงหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าบอกว่าถ้าคนจริงอะหนูพูดตรงๆนะพี่
พี่เปิดกล้องมาพี่กล้าทำอย่างนั้นเหรอ

เอาพูดตรงคุณกล้า sex phone กับคนที่แบบว่าไม่รู้จักและเห็นหน้ากันเหรอ
หนูเองหนูว่าหนูก็คงไม่กล้านะ

หนูพูดอะไรไหนละหลักฐานไม่เห็นมีเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งอะพี่
คือแบบว่า เราเป็นคนที่ไม่เชื่อคำพูดของคนคนคนนี้สักเท่าไหร่เรา
เราไม่เชื่อเลยเราไม่เชื่อค่ะ
ในแง่ทางคดีนะคะไผ่โดนแจ้งสามข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนนะคะ
เบื้องต้นก็ยอมรับสารภาพตำรวจนำตัวฝากขังศาลจังหวัดลพบุรีแล้วค่ะ